ตกลงไปในลำตะคอง
แล้วโอ้โหน้ำแบบน้ำจากเขาใหญ่มันซัดมันพัด
แล้วข่าวนี้นะจะเหมือนข่าวอื่นไหมที่ช่วยเหลือชีวิตได้

ไอ้มีพวกเรา อันเดิมอันเดิมอันเดิมมา ไปเลย จ้องโจ้องโ เยี่ยม ไปไปไปไปไป ไปไปไป ครับ ฝาเขาเจ็บก่อนฝาเขาเจ็บก่อนเพราะไอ้เชือก

บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยระยะทางแค่ไม่เท่าไหร่เองอะ
จากต่อหม้อมาจนถึงริมฝั่ง
แต่ถ้าสมมุติเกิดพ้นจากต่อหม้อนี้ไปนะคุณผู้ชม
คือไหลไปตามน้ำเลย
แล้วนี่ค่ะนักท่องเที่ยวก็สามารถปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นได้
แต่เห็นสภาพใช่ไหมคือไม่ได้มีชูช่วงชูชีพอะไร
ทีนี้กู้ภัยที่เขาจะช่วยเขาต้องเอาเชือกนะผูกตัวเองไปก่อน
แล้วก็ไหว้ไปฝั่งนู้นเพื่อที่เอาชูชีพไปให้นักท่องเที่ยวก่อน
พอสวมใส่เสร็จแล้วหลังจากนั้นค่อยพาข้ามมากลับมาค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นดึกที่เห็นสว่างแบบนี้
นี่สว่างจากไฟนะแต่จริงมันเกือบเที่ยงคืนแล้วค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากู้ภัยก็ไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจีนคนนี้
เขาตกลงไปในลำน้ำลำตะคองแล้วจุดที่เกิดเหตุ
อยู่ใกล้กับร้านอาหารใกล้กับสะพานขาวหนองสาหร่าย
ปากช่องของโคราชอะค่ะทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปช่วยเห็นไหม
ตอนไปถึงปั๊บคุณผู้ชมเห็นเชือกใช่ไหมเชือกก็ผูกกับตัวของเจ้าหน้าที่
แล้วก็เอาชูชีพเขียวส่งให้กับนักท่องเที่ยว
หลังจากนั้นค่ะก็อีกคนนึงไปช่วยสมทบ
แล้วก็พาข้ามกลับมาอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาต้องคอยดึงเชือกนะ
ดึงเชือกนักท่องเที่ยวแล้วก็กู้ภัยขึ้นมาจากน้ำ
แล้วกระแสน้ำมันไหลแบบเร็วมากเชี่ยวมาก
ถามว่านักท่องเที่ยวคนนี้เขามาเขามาเที่ยวกันกับใครยังไง

ไปยืนสูบบุหรี่ตรงระเบียงร้านอาหารอยู่ติดกับลำตะคองไม่ถึงห้าเมตรเลย

สูบบุหรี่แล้วลื่นตกลงไปค่ะห่างจากตรงร้านประมาณสี่ร้อยเมตร
แล้วน้ำมันซัดมันพัดแล้วก็ไหลแบบนี้ค่ะ

ตินะ พอเห็นภาพนี้แล้ว คือดีแล้วนักท่องเที่ยวที่ไม่ ไม่ตัดสินใจจะแบบว่าเอ้ยนิดเดียวลองโผล่ได้เดี๋ยว เออ
ฉวยไม่ทันนะฮะ น้ำแบบนี้ฉวยไม่ทันนะครับ ไม่ได้นะ